เรื่องของอุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่ทุกเวลาจริง
โดยเฉพาะเรื่องของรถที่ซื้อมาใหม่
ช่วงนี้เรามีการนำเสนออยู่ตลอดนะคะ
แล้วก็จะได้ยินอยู่บ่อยครั้งก็คือบางทีเนี่ยรถเกียร์ออโต้เนี่ยนะคะ
อะไรแบบนี้เราต้องมองหน้าจอให้ดีแล้วเราก็ต้องมองเกียร์ให้ดี
เพราะว่าที่จังหวัดฉะเชิงเซามีผู้ชายคนหนึ่งออกรถกระบะมาใหม่
ทีนี้นะคะจะขับเข้าบ้านทีนี้บ้านมันเป็นเนินไงคะ

แต่พอขับมันพุ่งค่ะพุ่งเข้าไปในบ้าน
กำแพงไปชนพันรยาซึ่งนอนอยู่กับพื้นอัดก๊อปปี้ไปติดกับกำแพง
ภรรยาเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลยนะคะ

รถกระบะจะออกจากซอยแต่มีรถจักรยานยนต์พุ่งชน
เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บอีกหนึ่งคน
แต่อาการบาดเจ็บเนี่ยบาดเจ็บรุนแรงก็คืออวัยวะเพศฉีกขาด

ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้ที่เป็นอุบัติเหตุเห็นไหมคะ
รถจักรยานยนต์พุ่งมาชนรถกระบะซึ่งกำลังจะออกจากซอย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนสายด่านขุนทศหนองสวง
ข้างตู้ยามตำรวจตำบลด่านในอำเภอด่านขุนทศนครราชศรีมาค่ะ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจก็รีบเข้าไปตรวจสอบเลยนะคะ
หน้ารถกระบะพบร่างของนายวรวุฒินอขุนทศนอนแน่นิ่งอยู่
ส่วนอีกด้านหนึ่งของรถกระบะมีร่างของผู้ชายอีกคนนึงนอนอยู่
ยังไม่ทราบชื่อนะคะนอนร้องโอดโอย
เอามือกุมเป้ากางเกงตลอดเวลา
ตำรวจเบื้องต้นตรวจสอบดูพบอวัยวะเพศฉีกขาด
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลด่านขุนทศเลยค่ะ
ก่อนที่นายวรวุฒิจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา

ไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะคะ

คนขับรถกระบะให้การบอกว่าตัวเองขับออกจากซอย

ทำธุระในตัวเมืองโคราช
ทีนี้ขับออกไปค้างอยู่กลางถนน
เพราะว่าต้องมองซ้ายมองขวาเพื่อความปลอดภัย
มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็วจากทางด้านขวา

ซึ่งทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวนะคะ

เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งอุบัติเหตุที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับรถใหม่เนี่ยนะคะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ฉะเชิงเซา
ช่วยกันเร่งปั๊มหัวใจนางสมานพิทักษงศ์อายุห้าสิบสี่ปีค่ะ

ที่นางสมานจะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ซึ่งการเสียชีวิตครั้งนี้เกิดจากสามีนายสมพร

ซื้อรถกระบะมาใหม่เลยประมาณเดือนกว่า
ขับยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ ทีนี้พยายามจะขึ้นแลมแบบนี้เป็นเนินแบบนี้เข้าไปจอดในบ้าน แต่คันเร่งค้างค่ะทำให้รถ
พุ่งชนทะลุผนังไม้ไปถึงพันรยา

แล้วก็ลากร่างพันรยาไปติดกำแพง

ส่วนนายสมพรผู้เป็นสามีบอกช็อก

ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเหมือนกันนะคะ
ซึ่งตำรวจรอสอบปากคำคนในบ้านอีกครั้ง